เป็นอุบัติเหตุที่รถบรรทุกเฉียวชนท้ายรถกระบะ
กระทั่งตกขอบทางและท้ายที่สุดเกิดไฟลุกไหม้
มีคลิปจากกล้องวงจรปิดให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะจังหวะที่รถกระบะเปิดไฟเลี้ยวขวานะจะเลี้ยวเข้าซอยอยู่แล้วนะฮะก็ชะลอแล้วก็จอดแล้วนะฮะ
แต่ปรากฏว่าถนนตรงนี้สองเลนแล้วมันแคบใช่ไหมฮะ

บรรทุกมาไวเหมือนกันนี่นี่ จังหวะนี้โอ้โห เฉียวชนท้ายรถกระบะจนกระบะเด้งเลยนะฮะส่วนรถบรรทุกเนี่ยตกขอบทาง ตกไปแล้วเป็นยังไงอย่างที่เห็นแล้วครับไฟลุกไหม้ทันทีนะครับอืมเนี่ยโอ้โฮ เออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหมู่ สาม ตำบลวัดยางงามที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ ในที่เกิดเหตุพบรถ หก ล้อทะเบียน แปดศูนย์ เจ็ดหกสามศูนย์ สมุทรสงครามนะฮะ มีไฟลุกไหม้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งในการดับเพลิงฮะรถบรรทุกคันนี้ก็บรรทุกดินมานะครับ
เบื้องต้นดับเพลิงเทศบาลปากท่อได้ทำการฉีดน้ำสกัดเพลิง

ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงสิบนาที
สภาพด้านท้ายฝั่งซ้ายยุบเข้ามาครึ่งคัน
พังเสียหายยับเยินคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
ก็แน่นอนเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

กระบะจะเลี้ยวขวารถบรรทุกมาเฉียวชนท้าย
ตกไหลทางขอบทางแล้วก็ไฟลุกไหม้นะครับ
ทีนี้ทางตำรวจก็จะได้รวบรวมข้อมูลหลักฐานในที่เกิดเหตุ
สรุปหาสาเหตุหาข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ

เออใช่ก็ต้องดูว่าสอบสวนก่อนทำไมไฟมันไหม้แบบนั้น